ดูดีกว่าช่วงนี้แฟชั่นตรุษจีนเขาแบบ

พรึบพรับกันนิดนึงนะคะไปดูแฟชั่นกันหน่อย
บอกเลยว่าอาหมวยถึงหน้าฝอหน้าฝรั่งแต่ว่าก็ขอหมวยด้วยคนก็แล้วกันนะคะ
ขอคำนับค่ะฮองเฮากี่เผาสีแดงแบบตะโกน
ว้าวกี่เผาสีแดงแบบนี้
สวยฉ่ำปากแดงดูรวยรวยดูตัวแม่เนาะ

ที่มาในลุคหมวยแซ่บได้แบบเลิศสุดนะคะ
มีเครื่องฮงเครื่องหัวแบบนี้โอ้ยคนมันสวยนะคะ
หมวยสวยหมวยหวานหมวยบอกหมวยง่วงอะค่ะพี่
นี่แค่เห็นแค่ช่วงบนนะถ้าเห็นหุ่นเต็มตัวเนี่ยฉันว่าร้องกรี๊ดแน่นอน
หน้าตามันซึ้งกินใจบอกอะไรได้หลายอย่าง
แหมหน้าแบบว่า เป็นไงบ้างคะ ชอบอายไลเนอร์แบบนี้เออมัน
นะหางมันชี้ ต้องเฉียวเฉียวๆต้องชี้ๆแบบนี้ใช่ไหมเออนะคะ แอบง่วงหรือเปล่านะเดี๋ยววันหลังไปถามนิดนึงแหมเรามันเลือด
สาวจีนเกรทบอกว่าแถวบ้านหนูจุดประทัดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วค่ะพี่

น้ำตาลชะลิดาไปเลยสิคะ

ไม่ขอเป็นอมวยไม่ขอเป็นฮองเฮาอะไรทั้งสิ้น
แต่ฉันเป็นว้าวมังกร

สวยดุสวยแบบละเลงสีทั้งตัวไปเลย
ความลงทุนแปลงร่างคุณผู้ชมยืนหนึ่งจริง

มังกรตุลนี้จะมีใครกล้าให้อังเปล่าหรือเปล่าคะ

หลังจากทำคอนเทนต์เสร็จถอดชุดแล้ว

แบบนี้เลย สมมงชะลิตาสวนเสน่ห์

ตำรวจเดี๋ยวมันไม่ตกใจเนอะตอนดึกดื่นมืด อันนี้ไม่เกินจริงคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าใครถ่ายรูปแชะอ่า สุดยอดกลัวที่ไหนอะ สุดยอดนะ สะพรึงไปเลย
นานก็แต่งหน้ามา สามสี่ ชั่วโมงจะให้แป๊บเดียวได้ยังไง
ก็อยู่ไปเลยทั้งวันก็แล้วกันปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกัน
คุณปุยฝ้าย เอ เอฟ คนนี้ค่ะคุณผู้ชมหมวยเบาๆนะคะแต่ที่เอามาฝากคือตัวเลขจ้า
ปลายประทัดที่เอามาฝากกันนิดนึง
ตุจีนก็ไม่เว้นนะเลขดีซะด้วย เก้า ดูหน่อย
หนึ่ง แปด และสองเก้าบอกเลยว่าเฮงเฮง สองเก้า
ปังรวยจวดพ่อแม่พี่น้อง

แม่เป้ยปานวาดนี่

ไงล่ะคะสวยเซ็กซี่มาในลุคธีมขาว

เป็นน้องกระต่ายแบบตะโกนมากเลยนะคะ
กระต่ายแบบปุ๋ยไฟล์อะไรอย่างนี้
ตุดจีนปีนี้แม่แซ่บแม่เลิศ

แล้วก็ความสวยไปเลยคุณผู้ชมค่ะ ยอม
ริงนะคะก็เป็นการครีเอทีฟเนาะ ค่ะ เราดูไว้เป็นไอเดียนะ เดี๋ยวเย็นๆค่ำๆ
เดี๋ยวจะออกไปเดินตุดจงตุดจีนแถวเยาวราชเจอพวกเราก็ทักด้วยนะคะ แต่อย่าผ้าขาวยาวมากนะมันก็น่ากลัวเหมือนกัน